แต่มีรายงานข่าวว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีนี้
พอรู้แล้วว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
โดยเลขท้ายลอตเตอรี่ที่ลงท้ายด้วยเจ็ดสองหกงวดหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้า
ชุดหนึ่งอาจารย์แดงซื้อไป
อีกชุดหนึ่งครูปรีชาซื้อไป
และอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดที่ถูกรางวัล
ก็คือ ห้าสามสามเจ็ดสองหก มีแม่ค้าลอตเตอรี่ซื้อไปขายต่ออีกทีนึง
แม่ค้าขายลอตเตอรี่หลังจากรู้ว่าที่แผงตัวเองมีสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่

ครั้งแรกโทรไปหาอาจารย์แดงสอบถามว่าถูกรางวัลที่หนึ่งไหม
แต่ถูกปฏิเสธว่าไม่ถูก
จากนั้นก็โทรไปหาครูปรีชาแจ้งว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

แต่ครูปรีชาก็ปฏิเสธว่าไม่ถูก

เรื่องดังกล่าวก็เลยเกิดขึ้น
โดยลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งชุดนั้นเป็นชุดที่
นางดำหรือเจ๊ดำแม่ค้าลอตเตอรี่

เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของ

เพราะเป็นสองชื่อที่เราไม่ค่อยได้พูดถึง

ครูปรีชาวันนี้ครับก็แน่นอนว่านักข่าวก็ต้องตามไปนะครับ

วันนี้ไปร่วมพิธีการแสดงผลงานของนักเรียน

ก็เลยมีเวลาคุยกับผู้สื่อข่าวแค่เล็กน้อย
นักข่าวก็ถามว่าเออทราบข่าวเรื่อง
อาจารย์แดงเรื่องเจ๊ดำอะไรยังไงหรือยังนะครับ
ครูปีชาก็บอกว่าก็คือก็ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะ
เพียงแต่ขอยืนยันเหมือนเดิมว่าครูซื้อ

เพราะจำตัวเลขทั้งหกตัวได้อย่างแม่นยำที่ซื้อมา

แล้วมาบอกว่าครูเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างนี้
ส่วนการสอบพยานเพิ่มเติมของกองปราบ
ไม่มีครูปีชายังไม่ได้ถูกเชิญให้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตามหาว่าตกลงแล้ว
พยานปากสำคัญที่ชื่อว่านางดำหรือเจ๊ดำนั้นเป็นใคร
ก็เลยไปที่บ้านของนางรัตนาพรหรือเจ๊บ้าบิน

ปกติเจอเจ๊ตลอดนะเจ๊บ้าบิน

สอบถามเพื่อนบ้านของเจ๊บ้าบินนะครับว่า
รู้จักพยานคนใหม่ที่ชื่อนางดำไหม

ตอนดูข่าวก็สงสัยเหมือนกันว่านางดำคือใคร

แต่คิดว่านางดำก็คงเป็นเจ๊บ้าบินนั่นแหละ

จะเจอลูกชายจะต้องมีคนอยู่อะค่ะ
แต่เขาบอกว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันนะ
เจ๊ดำเจ๊บ้าบินเจ๊แพนเค้ก
คือเขามีหลายชื่อเพราะเขาขายขนมบ้าบินกับขนมแพนเค้ก
เพื่อนบ้านบอกว่าเจ๊บ้าบินเขามีหลายชื่อจริงนะฮะ

ไม่ก็เรียกเจ๊บ้าบินไม่ก็เรียกเจ๊แพนเค้ก

เปล่าเพราะบางคนเขาเรียกเจ๊ดำอะไรนางดำอะไรอย่างเงี้ยข้างนอกอะนะ

ลงต่างจังหวัดว่าอย่างนี้

เจ๊พัดนางพัชริดาพรมตาก็เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่
ที่ตลาดเวสซิตี้นะครับวันนี้ยังอยู่ที่บ้านนะฮะ
เพราะว่าลอตเตอรี่งวดที่ได้มางวดใหม่เนี่ย
เริ่มขายประมาณยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับเจ๊พัดบอกว่า
ไม่มีเจ้าหน้าที่กองปราบเรียกไปสอบปากคำอะไรเพิ่มนะครับ
นักข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วรู้จักเจ๊ดำไหมนะครับ
เจ๊พัดบอกว่าเท่าที่รู้จักแม่ค้าลอตเตอรี่ในเมืองกาลนะ
ไม่เคยมีแม่ค้าลอตเตอรี่ชื่อนางดำหรือว่าเจ๊ดำเลยมีแต่ฉายาของเจ๊บ้าบิน
ที่จะมีหลายฉายา ทั้งเจ๊ดำเจ๊บ้านบินหรือว่าเจ๊แพนเค้กนะครับ
ส่วนอาจารย์แดงเคยเห็นมาซื้อลอตเตอรี่
ตุลาคมสองห้าหกศูนย์มารับลอตเตอรี่ที่สั่งไว้ก่อนหน้าครูปรีชาเล็กน้อย
แต่ตนก็ไม่รู้ว่าได้เลขอะไรไปเพิ่งมาทราบทีหลัง
เพราะเจ๊บ้าบินเล่าให้ฟังว่าอาจารย์แดงมารับเลขที่สั่ง
แต่เห็นเลขชุดเจ็ดสองหกก็เลยขอแบ่ง
แต่นางรัตนาพรยืนยันว่าแบ่งไม่ได้
เพราะครูปรีชาสั่งเอาไว้
คือนางไม่มีอะนะคนที่ชื่อดำเนี่ยไม่มีอะ
แต่อาจารย์เขาจะเรียกเจ๊บ้าบินว่าดำ
คืออีกชื่อหนึ่งของเจ๊บ้าบินก็เรียกว่านางดำหรือว่าเจ๊ดำเหมือนกันใช่ไหม
เจ๊ดำนี่หมายถึงอาจารย์เขาเรียกเจ๊ดำ

คนอื่นก็เรียกเจ๊รัตนพรเจ๊บ้าบินเจ๊แพนเค้ก
ไม่รู้เห็นพี่รัตนาพรหรือพี่บ้าบินบอกว่า
วันก่อนที่อาจารย์ปีชาจะมานะอาจารย์แดงมาเอาหวยที่ว่าสั่งจองไว้

หกเลย อ๋อเห็น แกเห็นแกแกจะขอซื้อแต่เจ๊บ้าบินเราบอกว่าไม่ได้อาจารย์วิชาสั่งไว้
งั้นแกขอแบ่งสองใบก็ไม่ได้ต้องไปคุยกันเอาเอง

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่ตลาดเรสซิตี้

เพื่อจะตามหาว่าเออเจ๊ดำหรือว่านางดำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
บรรดาแม่ค้าที่ตลาดเวสซิตี้ก็บอกว่าไม่มีใครรู้จัก นางดำนะ
เพราะว่าถ้าจะเอาเฉพาะเจ๊บ้าบินเนี่ยป้ารัตนาพรเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็คือเรียกกันที่เจ๊บ้าบินนี่แหละ

ไม่เคยเห็นตัวตนเลยแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า
คนที่ชื่อดำในตัวตนเป็นยังไงยังยังไม่เคยพบไม่เคยเจอนะ

เพราะว่าเจ๊บ้าบินก็ชื่อเขาชื่อป้ารัตนา
แล้วก็ชื่อเล่นที่เพื่อนเขาเรียกกันก็คือป้าบ้าบิน
เพราะเขาขายขนมบ้าบิน พร้อมกับขายลอตเตอรี่
ไม่รู้ค่ะ มีใครมีใครเคยเรียกเจ๊บ้าบินว่าพี่ดำป้าดำอย่างนี้ไหมคะ ไม่เคยได้ยินค่ะ ส่วนใหญ่เขาเรียกอะไรนะป้าป้าบ้า ก็ พี่รัตนา อย่างนี้แหละค่ะบ้าบินเขาไม่ค่อยเรียกกันนะคะ อ่าเราก็ตามหากันต่อไปนะ ค่ะ

ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไป

ใหม่หมวดจรูนตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ ใช่ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าเป็นใครหรอกนะ ไม่รู้หรอก จริงๆแล้วก็ไม่รู้ด้วย

เลยไม่รู้ว่าใครชื่ออะไรบ้าง
ไม่รู้เลยจริงก็ไม่รู้อีกแล้วไม่รู้หรอก

ผมเชื่อว่าคนฟังเขาก็มีวิจารณญาณนะนะ

วิจารณญาณของคนฟัง
ก็น่าจะเหมือนกับผมนี่แหละ หมวดจรูนบอกไม่รู้เลยจะมีตัวละครอะไรขึ้นมาอีกไม่รู้จักจริงๆนะคะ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

ร้องกันด้วยรอดูนะคะ ครับ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ก็บอกว่า
ไม่ใช่เจ๊ดำเนี่ยไม่น่าจะใช่เจ๊บ้าบินนะ เออแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จักด้วยว่ามันเป็นตัวละครตัวใหม่ที่โผล่ขึ้นมานะคะ อืม
แต่ถามไปถามมาก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องคลิปล่ะค่ะ
นายอัจฉริยะก็บอกว่าเนี่ยต้องรอดูคลิปเสียงเด็ดที่จะนำไปสู่การออกหมายจับวันสองวันนี้